ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต
ของพี่น้องชาวไทยตั้งแต่ภาคเหนือมา
จนถึงตอนล่างของประเทศ

ภาพแรกไปดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆ

จุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝน

ขนาดใหญ่หน่อยส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
จุดสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณดังกล่าวนี้
มีโอกาสที่จะมีลักษณะการก่อตัวของฝนเกิดขึ้น
ใครที่จะใช้ชีวิตบริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
กลุ่มเมฆก็ยังคงกระจายตัวในบริเวณตอนกลางของประเทศ
นี่คือการคาดการณ์โอกาสการเกิดฝนจากกรมบุตุนิยมวิทยา

คือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนส่วนสีน้ำเงินด้านบนคือความหนาวเย็นนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ความหนาวเย็นออกจากเมืองของเราไปนะครับ
มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นแนวยาวในบริเวณปีกตะวันตกของประเทศ
แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเป็นแบบนี้วันสองวัน
หลังจากนั้นฝนก็จะค่อยหายไป
จะมีตกอยู่บ้างบางพื้นที่ในช่วงต้นเดือนครับ
เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยนะครับก็จะพบว่าหายไป
แล้วก็จะมีเพิ่มมานิดหน่อยในช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่ง
ก็จะมาตกแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยหายไปหายไปนะครับ
ก่อนที่จะมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็คือมีลักษณะของฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
เพราะว่าตอนนั้นจะเป็นช่วงที่มีการคาดการณ์ว่า
จะเป็นช่วงที่เรากำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับ
โอกาสการที่จะมีลักษณะการก่อตัวของฝนฟ้าขนอง
ก็คือมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆในแนวสูงเนี่ยนะครับ
เกิดจากบริเวณที่มีอากาศร้อนชื้นจากทะเลเข้ามา
ปะทะกับอากาศเย็นที่คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ห้าที่หกเนี่ยนะครับ
แผ่มาอีกครั้งหนึ่งก็สามารถที่จะทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนอง

และที่สำคัญนะครับอาจจะมีเรื่องของลูกเห็บตกลงมา
สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชน
อย่างที่เราได้เห็นภาพข่าวกันในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานด้วยนะครับ
และนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องติดตาม
แล้วก็เฝ้าตรวจสอบการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
สำหรับใครก็ตามที่จะใช้ชีวิตประจำวันในระยะนี้
ในบริเวณที่มีพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ
ก็เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป